กินอะไรที่มันดีต่อสุขภาพเดี๋ยวจะพาไปทานข้าวพันธุ์

ข้าวพันธุ์ ข้าวพันธุ์อะไรคะ อืม ข้าวพันธุ์ ข้าวพันธุ์
คือเป็นอาหารที่บอกเลยว่ามักจะขายอยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์
แต่ว่าที่พิศนุโลกเขาก็มีเหมือนกัน
แล้วหน้าตาน่ากินน่าทานทานแล้วมันดีต่อสุขภาพด้วยครับ
พาไปที่นี่นะฮะไปเจอกับพี่มด

พี่มดเนี่ยชื่อจริงว่าคุณกันถาพรเตชัย
พี่แกเป็นคนลับแลลับแลก็อิตรดุษอุตรดิษฐ์
นี่ครับนี่ให้ดูกันแบบนี้พอจะเห็นบ้างไหม
เห็นแล้วน่าจะพอเดาออกว่าหน้าตาของอาหารที่ผมจะพาไปทานเนี่ยเป็นยังไง

ข้าวพันธุ์ตรงไหนดิฉันเห็นมีแต่เส้นคุณชนะ
นี่ข้าวพันธุ์ คือจะม้วนๆกลมๆแบบนี้เส้นๆเนี่ยขย
ขยุมขึ้นมาแล้วก็เอาวางไว้บนแป้งแล้วก็ห่อแบบนี้
อย่างนี้เขาเรียกว่าข้าวพันธุ์ครับเป็นอาหารที่เป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน
เฉพาะถิ่นของชาวอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิษฐ์
แต่เนี่ยมาขายที่จังหวัดพิศนุโลก เดี๋ยวได้รู้กันแล้วเดี๋ยวได้ชิมด้วย
คืออย่างที่บอกฮะข้าวพันธุ์เนี่ยในสมัยก่อนเขานิยมทำแล้วนำติดตัวไป
เอาไปรับประทานระหว่างเดินทางไปไร่ไปนาไปสวน
คือเขามีอีกชื่อหนึ่งนะครับเรียกว่าข้าวแคบ
ข้าวแคบข้าวแคบหรือข้าวพันธุ์นี่คืออันเดียวกันแล้วแต่คนจะเรียก
ถูกต้องครับแล้วปัจจุบันนะครับพี่เจ้าของคนนี้พี่มดเนี่ยนะครับ
แกนนำมาพัฒนาในรูปแบบให้มันทันสมัยแล้วก็น่ากิน
โอ้โหน่ากินมากค่ะคุณมาเป็นถาดเลยอะ ข้าวพันถาด
โหมันต้องพันเยอะมากพันใหญ่มากนะกว่าจะพันถาดได้เนี่ย
แต่ข้าวพันธุ์แบบนี้คือเขามาพร้อมกันกับส้มตำ
มีส้มตำมีเส้นหมี่ที่อยู่ในตัวข้าวพันธุ์นั่นแหละ
แล้วมีข้าวลักษณะคล้ายๆข้าวเปิบ แต่เอามาทำเป็นแบบได้ลักษณะแบบข้าวผัด
แล้วนี่คือแบบม้วนม้วนออกมาตัวแป้งเนี่ยมันจะมีความเผ็ดอยู่ในนั้นด้วย
โอ้โหปรุงรสมาอย่างดีแล้วมีปลาทูตั้งสองตัว
แล้วแต่จะเลือกสรร มีมากมายหลายเมนูแล้วแกทำให้มันทันสมัยมากขึ้นให้กับเข้ากับยุคเข้ากับทันสมัย ดูสิ
แล้วที่สำคัญรสชาติหลากหลายฮะที่เห็นอยู่เนี่ยคือส้มตำหมี่ขยุ่ม

แล้วมีข้าวพันผักส้มตำถาดแบบนี้ที่เห็น

ใช่ครับสั่งมาเลยสิครับสั่งมาปุ๊บคุณได้ทานไปพร้อมกับผักที่เขา วางเคียงมาด้วย
แล้วกินคนเดียวไม่พอหรอกครับไป กันหลายๆ คนสิครับจะได้กินแล้วอร่อย ไม่ได้ค่ะ

มากมายหลายเมนูฮะข้าวพันผักห่อไข่ ยำข้าวพัน เมนูรวมไข่ม้วน

ไข่ม้วนใส่มาทุกอย่างเลยแล้วก็มีพันลับแลอันนี้ผมชอบมาก
เวลากัดเข้าไปนะหมี่พันเนี่ยนะมันจะมีความหอมหวานของตัวหมี่เนี่ยสีชมพูแบบนี้
ส่วนตัวแป้งมันไม่เละ คุณผู้ชมอาจจะคิดว่ามันคงจะนุ่มเละแล้วมั้ง

ไม่แป้งมันจะแบบเหนียวบางทีออกแบบกรอบด้วยซ้ำ อู้น่ารับประทาน

ข้าวพันซุกี้ผมเคยทาน

ข้าวพันซูกี้เนี่ยก็คือมันคล้ายเป็นรวมผักอยู่ในนั้นแหละ
รสชาติก็จะคล้ายกับรสของซุกี้ด้วยไหม

นอกจากนี้ก็ยังมีหมี่ขยุ่มเรียกว่าสั่งมาแบบเป็นแค่หมี่ขยุ่มอย่างเดียวก็ได้
แล้วที่เห็นไปก่อนหน้านี้เมี่ยงปลาทูหมี่ขยุ่ม
นึกถึงวิธีการกินเลยจะกินก็ต้องขยุ่มหมี่ขึ้นมา
ใช่แล้วก็มีข้าวพันไม้ข้าวพันไม้นี่ก็ถือว่าอร่อยนะ
นี่นะเขามีรสชาติของพริกด้วยไหมคะ
นี่ไงเนี่ยข้าวพันไม้แบบนี้ก็จะเอาไม้นี่แหละเป็นตัวในการนำมาม้วนพัน

แล้วยังมีอีกมากมายกว่ายี่สิบรายการนะครับลองไปสั่งกันดูสิครับ

อยู่แถวไหนร้านนี้ในจังหวัดพิศนุโลก

อยู่ที่หมู่บ้านหัสนันเจ็ดซอยแปดอยู่ด้านหลังมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามจังหวัดพิษณุโลก
คือถ้าคุณไปที่มราชพัฒน์เนี่ยของกินเขาเยอะอยู่แล้ว

ช่วงนี้นะครับโอ้โหร้านอาหารเปิดเยอะมาก
แล้วลองไปร้านนี้ดูผมบอกเลยนะว่าราคาก็ไม่แพง
เพราะว่าเอาไว้ขายให้กับนักศึกษาด้วยไง
ดีมากเลยเปิดกี่โมงถึงกี่โมงล่ะคุณ
เปิดให้บริการนะครับเวลาเก้าโมงเช้าไปจนถึงสี่โมงเย็น
เธอเนี่ยจะหยุดวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์อย่าไปนะ
ให้หยุดสักวันหนึ่งไปแล้วไม่ได้กิน
แล้วถ้าจะไปจริงเกิดไปไม่ถูกทำไง

ได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด ห้า หก เก้า สี่ สอง สี่ สอง สี่ นะครับ
เบอร์สวยด้วยนะจ๊ะแล้วก็เมนูต่างเนี่ยน่ารับประทานมาก
โอ้โหดูสิดิ่งยวกกันเลยนะจ๊ะลูกจ๋า
ไม้แบบนี้คือผมบอกเลยนะว่าไอ้ข้าวพันธุ์เนี่ยเป็นเมนูที่ผม ชอบทาน
พอผมได้รู้จักกับไอ้เมนูนี้แล้วเนี่ยกินแล้วมันติดใจจริง
มันเป็นแบบหนุบหนับ หนุบหนับนิ่มเออมันจะหนุบหนับหนุบหนับ
ใช่ สาว ชอบด้วยผมบอกเลยอื้อ ฮือ
นี่พาไปกี่สาวแล้วอะ
คือผู้หญิงเขาไปกินกันเยอะเราไม่ได้พาเขาไป
เราเห็นว่าเขามีนั่งกินโต๊ะอื่นเยอะแยะ
อืม แบบนี้ก็เหมาะสมที่จะพาคนรักพาสาว
พาเพื่อนพี่และน้องไปทานด้วยเดี๋ยวใบตองกลับมาไปกัน
ได้ได้พาไปแต่ต้องช่วยกันจ่ายนะไปจ่ายคนเดียวไม่ไป
แล้วแต่ ก็ได้อันนี้ไม่ว่ากันนะ